อุบัติเหตุที่เรานำเสนอไปเมื่อสักครู่นี้หลายเหตุการณ์

คือเห็นผลจากอุบัติเหตุก็คือรถได้รับความเสียหาย
มีคนที่ได้รับบาดเจ็บเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องกู้ภัยต้องเข้าไปช่วยเหลือ
แต่อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จะนำเสนอนี่มีภาพด้วย

จะได้เห็นกันชัดไปเลยแล้วก็เป็นอุทาหรณ์ช่วงนี้ด้วยนะคะ

ใครที่ขับรถเดินทางวันนี้ยังฝนตกอีกหนึ่งวัน
เตรียมเดินทางวันนี้เดี๋ยวไปดูภาพกันหน่อยนะคะ
เป็นอุบัติเหตุก็คือมีรถเก๋งสีดำ

เขาพยายามแซงรถกระบะส่งของที่อยู่เลนกลาง
งในระยะกระชั้นชิดและฝนตกถนนลื่นนะครับ
พอแซงไปได้รถมันปัดตูดเนี่ยคุณ
ไปปัดมาตัวเองก็เซไปที่ด้านซ้ายนะคะ
จนไปเกิดอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
สี่โมงกว่าก็คือสี่โมงห้าสิบเก้านาทีเกือบห้าโมงแล้ว
เกิดขึ้นที่ถนนกาญจนาพิเศษ
จังหวัดปฐุมธานีมุ่งหน้าอำเภอบางปะอิน
เหตุการณ์ดังกล่าวถูกบันทึกโดยกล้องหน้ารถ

แล้วก็การขับรถแบบนี้อาจจะเป็นอันตรายได้

ก็เลยเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโซเชียลมีเดีย
เป็นการเตือนภัยผู้ใช้รถใช้ถนน
แฮชแท็กแล้วก็มีข้อความบอกว่า
วันหน้าคุณอาจจะไม่โชคดีแบบนี้
เข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากนะคะ
ถือว่าภาพนี้เป็นการเตือนภัย
ใครที่ขับรถเดินทางไกลในช่วงเวลานี้
แล้วก็อาจจะมีฝนตกลงมาเพิ่มเติมค่ะ